แต่งลูกสวยมาเลยค่ะตั้งโต๊ะแถลงนี่ทำท่านาตชาลงมานอฉันนี่แหละคือสายสืบจับโจรเองเลยจ้านางซะก่อนเพราะว่านางเป็นคนแถลงแผนการบุกจับโจรขโมยของนะคะเธอเล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องนี้ได้รับความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจนะคะไปด้วยกันห้านายทุกอย่างปลอดภัยค่ะหลายคนถามว่ารู้ตัว

คนร้ายสำเร็จค่ะเกรทบอกเลยนะคะขอบคุณพลังโซเชียลมากจริงๆค่ะเพราะตัวเองก็รู้ว่าการได้ของคืนมาไม่ใช่เรื่องง่ายปรากฏว่า สามสี่ ล้านไม่หายนะจ๊ะ
ตัวเองอยากไปดูให้เห็นกับตาด้วยว่าเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่า
เพราะว่าความจริงแล้วก็มีความแบบกังวลเหมือนกันว่าไม่อยากให้เป็นคนใกล้ตัว
คือเราก็กลัวแหละเราไม่ได้ไปนาทีที่เขาแบบบุกจับเลย
คือเราอยู่ใกล้ตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะเรารออยู่บนรถสแตนบายบนรถ
แล้วก็พอเขากำลังรวบหรือรวบได้แล้วแล้วก็โอเคเข้าไป
คือเขาบอกว่าเขาสืบรู้เองค่ะว่าบ้านนี้คือบ้านของนักแสดงเป็นบ้านของเกรสอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้น
ไม่ได้พูดอะไรกับเขาสักคำเลยค่ะไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
คนร้ายถูกฝากขังไว้ที่ศาลนะคะแล้วก็จะถูกขังไว้ ไม่แน่ใจประมาณแปดสิบสี่วันหรืออะไร
ก็จะมีการขึ้นศาลแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายกันอีกทีระหว่างร้านรับซื้อกับทางกับทางคนร้ายจริงๆใช่ค่ะ
คือเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง คือโจเนี่ยเป็นช่างตัดผมอยู่แถวพระรามอืมยังไง
สองแต่งงไหมบ้านของเกรทอยู่แถวคูโค้ดคุณผู้ชม แล้วเขาบอกว่าเขาปีนเข้าไปอะ
ปีนเข้าไปเองอะนี่ก็งงเหมือนกันแล้ววันที่จับคนร้ายมันเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟัง
คือเกรทกับแฟนชื่อคุณนิกนะคะแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งเพื่อนสาวสองเนี่ยไปกันสามคน
เพราะว่าคนขับลงขับรถเนี่ยไม่เอาไปเลยเพราะว่าเป็นแวงไงคุณผู้ชม
ตำรวจห้าคน ก็คือว่าคนที่ขายเนี่ยเป็นผู้ชายแต่ว่าเขาขายไม่เป็น ค่ะ
คนที่รับซื้อมือสองแล้วปรากฏว่ากำลังคุยกันอยู่นั้น
คือคือเป็นภาพเนี่ยเกรทเดินเข้าไปเลยแล้วผู้หญิงผู้ชายนั่งอยู่แล้วตำรวจก็ไปจับนี้เลย

จับค่าหนังค่าเขาเลย จับอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วก็เช็คไปเช็คมาปรากฏว่ากระเป๋าหลายใบ

แบบ ปรากฏว่ามันถูกต้องถูกต้องเผงแบบนั้นเลยค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดก็รวบได้นะคะ limited เนาะ
ตบมือให้เกรทด้วยนะคะ หลายคนนาตาชาโรมานอฟคืออะไร สุดยอดมาก
คือเอาจริงแต่ว่าคนทั่วไปสุ่มสี่สุ่มห้าไปล่อซื้อแบบนี้มันก็อันตราย
แต่เนี่ยคุณเกรสเขามีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลอยู่ตลอดนะคุณผู้ชม

มูลค่า สามสี่ ล้านเป็นฉันฉันก็ทวงคืนนะจ๊ะ

ยินดีด้วยนะจ๊ะเกรทได้ตามครบเขาบอกว่าคืนหมดเลยเนาะ คืนหมดแหละคุณผู้ชมค่ะ ใช่ครบทุกใบ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับ
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาด
ทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้